สนับสนุนโดยเครื่องดื่มสมุนไพรพญานาคสดชื่นซ่า ยาดมตราโป๊ยเซียน
ก็สองเกมของทีมชาติไทยนะคะจะมีอุ่นเครื่องกับคองโกก่อนวันที่สิบ
ทีนี้การรายงานตัวนักเตะนะคะที่ประกาศรายชื่อออกมาแล้ว ยี่สิบสาม คน
ก็จะรายงานตัววันแรกนะคะเซตแรกวันที่หกตุลาคมนี้ค่ะ
คือ นักเตะที่มาจากเกมการแข่งขันเมื่อวานนี้มีลงสนามสองคู่
ก็จะเลื่อนไปรายงานตัววันที่เจ็ดตุลาคมนะครับ
ข่าวที่ออกมาก็ถือว่าโชคดีนะครับที่ไม่มีรายงานการบาดเจ็บนะครับ
ค่ะก็หลังจากมีการประกาศรายชื่อผู้เล่นออกมาแล้ว ยี่สิบสาม

หลายคนก็ลุ้นว่า รายชื่อที่ประกาศออกมา ยี่สิบสาม คน

ใช่ครับเพราะว่าช่วงท้ายฤดูกาลมันลุ้นสนุกทั้งกลุ่มบนของตาราง
ลุ้นแชมป์รวมทั้งกลุ่มครึ่งล่างของตาราง
ที่ต้องหนีการตกชั้นเชื่อว่าใส่กันเต็มแน่นอนนะครับ
ทีนี้หนึ่งคนที่หลายคนอาจจะเป็นห่วงสักนิดนึง

เพราะว่ามีปัญหาอาการบาดเจ็บมาเล็กน้อย
แต่ว่าสุดท้ายสมบูรณ์เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ลงสนามในเกมนัดล่าสุดที่เจอกับบุรีรัมย์ด้วยค่ะ
ยิงหนึ่งลูกด้วยนะครับในเกมที่บุรีรัมย์เอาชนะนครราชสีมาสามต่อสองนะครับ
ทั้งชนะทิพย์สงกระสินและก็ธีรทรบุญมาทัน
จะลงสนามช่วยต้นสังกัดนะครับก่อนจะบินกลับมาทันที
ซึ่งแฟนบอลชาวไทยก็ต้องลุ้นให้ทั้งคู่โชว์ผลงานดี
แล้วก็ไม่มีอาการบาดเจ็บติดตัวมาด้วยนะครับ
เย็นวันนี้ห้าโมงนะครับ ชนะทิพย์จะนำคอนเดซาโดเลซัปโปโลเจอกับกัมบะโอซาก้านะครับ
ส่วนวันพรุ่งนี้ครับธีราทรจะเล่นให้โยโกฮาม่าเอฟมารินอสเจอกับจูบิโลอิวาตะนะครับ
ซึ่งสโมสรต้นสังกัดของเทียทรอย่างโยโกฮามาเอฟมารินอสนะคะ
ก็ได้แถลงการออกมาอวยพรสองนักเตะของทีมที่เห็นอยู่นี้นะคะ
นอกจากเจ้าอุ้มเทียทรบุญมาทันก็มีชินโนสุเกะฮาตานากะนะคะกองหลังของทีม
ที่มีรายชื่อติดทีมชาติที่จะแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
ก็อวยพรให้ทั้งคู่สามารถโชว์ฟอร์มได้ดีนั่นแหละ
แล้วก็ปัจจุบันทั้งคู่ก็มีส่วนช่วยมีส่วนช่วยสำคัญมากๆนะคะที่ทำให้โยโกฮามาเอฟมารินอส
ส่วนความเคลื่อนไหวของทีมร่วมสายจีนนะครับ
ซึ่งวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้นะครับ อินโดนีเซียจะเปิดบ้านเจอกับเวียดนาม
โปรแกรมเดิมคู่นี้นะครับเจ้าภาพอินโดนีเซียจะเตะกันที่

แต่ว่าล่าสุดนะครับมีรายงานว่า ทางเวียดนาม
มีรายงานออกมาจากสื่อทั้งสองฝ่ายก็คือทั้งสื่ออินโดนีเซียเองและเวียดนามเอง

อาจจะไม่ใช้เกโลล่าบูกาโน่นะครับเป็นสนามเย่า
ให้เหตุผลว่าเนื่องจากมีความกังวลเรื่องระบบรักษาความปลอดภัย
แล้วก็ได้ประสานไปยังเวียดนามแล้วนะครับ
โดยล่าสุดอินโดนีเซียเตรียมใช้สนามบาลียูเนเต็ดสเตเดียมเป็นรังเหย้าแทนที่
แล้วก็มีความจุ สองหมื่นสามพัน ที่นั่งเท่านั้นนะครับ
เจราบุงกาโนก็เสนายันเดิมนะคะความจุ เจ็ดหมื่น กว่า
แต่ว่าพอเปลี่ยนสนามนี่ สองหมื่นสามพัน เท่านั้นเอง อืม
ทีมเยือนก็อาจจะไม่รู้สึกแบบเกรงขาม ใช่ครับ
ส่วนเกมของทีมชาติไทยนะคะก็สามารถติดตามเชียร์กันได้ผ่านไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
อุ่นเครื่องกันก่อนนะคะวันพฤหัสบดีที่ สิบ ตุลาคมนี้นะคะก็จะเจอกับคองโกนะคะ
แข่งขันกันที่สนามลีโอสเตดียมค่ะ คิกออฟหนึ่งทุ่มตรง
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เข้าสัญญาณถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา หกโมงครึ่งเป็นต้นไป
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดเช่นเคยนะคะ เข้าสัญญาณตั้งแต่ หกโมงครึ่งเป็นต้นไป
เขาก็มีการเก็บรวบรวมสถิตินะครับแล้วก็แปรผันออกมาเป็นคะแนน
ในย่านอาเซียนของเราเนี่ยก็มีนักเตะ ติดอยู่ในโผห้าคนแรกเนี่ยสูงสุดของนักเตะไทยก็คือชนาธิปสรงกระสินธ์อยู่อันดับสองนะครับ
ก็มีการเก็บคะแนนเขาเรียกว่าค่าพลังจากสถิติการแข่งขันของนักเตะแต่ละคนนะคะ
แล้วก็แปลออกมาเป็นค่าพลังค่ะซึ่งในแต่ในภาคนี้มีสามนักเตะไทยที่ได้รับการจับตามอง
จากนี้ก็ยังมีอาเซียนคนอื่นติดเข้ามาด้วยค่ะ
คนแรกครับชนะทิพย์สงกระสินครับ
โดยความสามารถในปัจจุบันของชนะทิพย์นะครับ
ถูกแปลเป็นคะแนนความสามารถเท่ากับ เจ็ดสิบเอ็ด คะแนนจาก ร้อย คะแนนนะครับ
และก็มีค่าพลังแฝงอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า คะแนน
ก็คือมีโอกาสจะพัฒนาฝีเท้าหรือว่ายกระดับฝีเท้ามากขึ้นไปอีกนะครับ ค่ะ
ส่วนคนต่อมาเจ้าอุ้มเทียทรบุญมาทัน
ความสามารถก็เทียบเท่ากับนักเตะระดับโลกหลายคนเลยนะ
ได้คะแนนไปทั้งหมดหกสิบสี่คะแนนด้วยกันค่ะ
ส่วนค่าพลังแฝงอยู่ที่หกสิบห้าคะแนน
อันนี้มันก็จะแปรผันกับอายุของนักเตะด้วย
สองประตูสองแอสซิสไปแล้วนะครับสำหรับธีราทร
ส่วนอีกคนนะครับก็คือธิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับ
ค่าพลังของธิติพันธ์นะครับมีค่ารวมอยู่ที่ หกสิบห้า คะแนน
และค่าพลังแฝงอยู่ที่ หกสิบแปด คะแนนนะครับ
ส่วนนักเตะในอาเซียนคนอื่นกันบ้างนะคะ
ค่าพลังก็หกสิบห้าคะแนนนะคะ
เป็นกองหลังดาวรุ่งที่พัฒนาฝีเท้าขึ้นมาเร็วนะครับ

ค่าพลังนะครับอยู่ที่ หกสิบสอง คะแนน และค่าพลังแฝงอยู่ที่ หกสิบเจ็ด คะแนน
นับว่ามีค่าพลังอยู่ในระดับที่สูงนะครับ
ค่าพลังรวมอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า คะแนน และมีค่าพลังแฝงอยู่ที่ เจ็ดสิบหก คะแนนนะครับ
และเมื่อทำการจัดอันดับห้าอันดับในอาเซียนนะคะ
ผู้รักษาประตูระดับพรีเมียร์ลีกนะครับซีซั่นที่แล้ว

ทิติพันธ์พ่วงจันทร์และก็เชียร์ทรบุญมาทันค่ะ